สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้มีการเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัคร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์เปิดก่อนเลยครับ ค่ะ
หนุ่มไฟแรงที่น่าจับตาท่านเป็นอดีตอธิการบดีเทคโนโลยี
สมัครสมาชิกพักตลอดชีพเลยนะ อ่าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นี่
แล้วเดี๋ยวจะทยอยติดป้ายแนะนำตัวให้ทั่วกรุงเทพมหานครครับ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ท่านแถลงผลการประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์
บอกว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ดรเอหรือว่าชื่อจริงของท่านท่านคือ
สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับ
เป็นว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในนามพรรคประชาธิปัตย์ครับ
แล้วก็ให้ความเห็นชอบผู้ที่จะลงสมัคร
สภา กรุงเทพมหานครครบทั้งห้าสิบเขต วาระแรกก็คือเป็นเรื่องของการพิจาร
ซึ่งในจำนวนนี้นะครับเป็นอดีตสก.
แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มาร่วมงานกับพักฮะ

นายสุชัชวีนั้นเริ่มติดตั้งป้ายไวนิลแนะนำตัว
ว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากอทมตามพื้นที่ต่าง

ล่าสุดนะครับมีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ

ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวผู้สนับสนุนพักด้วย
มี การเข้า รับฟังวิสัยทัศน์ นะฮะ อย่างจำกัดจำนวนคน ท่อ แก๊สเนี่ยทุกท่าน จินตนาการดูสิครับว่าจะส่ง จาก
ภายใต้มาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัด
ขณะที่ภาพรวมของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

มาก่อนหน้านี้ก็มีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ที่ประกาศตัวไปก่อนหน้านี้ว่าจะลงในนามอิสระ
ขณะที่ผู้ว่าหมูป่า นะฮะหลายคนอยากจะให้ลงเหลือเกิน ค่ะ
คุณนรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ คือมีรายงานข่าวว่า
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยพร้อมจะสนับสนุนเลย
รอแค่ท่านตัดสินใจนะฮะแต่ก็ยังไม่มีการตอบรับนะครับ
จากทั้งสองฝ่ายหมายถึงว่าคำยืนยันจากทั้งสองฝ่ายนะครับยังเป็นกระแสข่าวอยู่ครับค่ะ
นี่ครับเป็นภาพล่าสุดของการเปิดตัว

อ่อนแอไปบ้างเล็กน้อยช่วงก่อนหน้านี้แต่ว่าถือว่าก็ยังเข้มแข็งอยู่
ที่ผู้สมัครแต่ละท่านก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยคนกรุงเทพต้องทำงานทำการบ้านหนักเลยค่ะ